อิ่มอร่อยอีกนิดหนึ่ง

กินส้มตำถาดยักษ์ที่จังหวัดราชบุรี

เททั้งแรงกายแรงใจ
บอกเลยนะครับว่าคนที่ชนะวันนั้นน่ะนะ

คนเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมกินยันใบตองที่รองถาดอะ เขานึกว่าต้องกินให้หมดทุกอย่าง กินไม่ได้
แต่ที่กินเข้าไปมันหลายอย่างจริงนะ
ในถาดนี้ก็ประกอบไปด้วยส้มตำหลักก็เลย
แล้วก็มีผลไม้นานาชนิด
ข้าวเหนียวไก่ย่างน้ำอัดลมหนึ่งขวด
และน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวดทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา

หรือกินให้หมดเยอะที่สุดไวที่สุดนั่นแหละ

ผู้ชนะเลิศก็ได้เงินรางวัลไป สองพัน บาท
ว้าวทั้งอิ่มทั้งได้เงิน
งานนี้นะครับเทศกาลองุ่นหวานและของดี

เอาจริงนะถ้าไปที่ราชบุรีผมว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่

เป็นกินส้มตำโอ่งใส่ในโอ่ง
เดี๋ยวตำถาดยังทุลักทุเลขนาดนี้
ตำโอ่งมันต้องลงไปกินในโอ่งไหม
โอ้โหก็มันจะได้เป็นสัญลักษณ์ไง

มีจริงดิฉันจะส่งคุณคนแรกอะ

แล้วสุดท้ายเราก็ได้ผู้ชนะเลิศ

ผู้หญิงที่กินจุกินไวที่สุดก็คือ
คนนี้ครับนางชนพรอัตวัฒนา
เป็นชาวตำบลดำเนินสะดวก
แล้วฝ่ายชายเนี่ยนะครับท่านนี้
นายไพโรธพัฒนวิบูรณ์
ก็รับเงินรางวัลไปเลยนะครับ

แต่ก็เชื่อว่างานนี้มีแต่ความสุขสมหวังอย่างเดียว
ฉันชอบกองเชียร์ท่าเต้นเขาน่ารัก ต้องยกนิ้ว ค่ะต้องต้องทำมือ ใช่

เต้นกันไปเออเก่งทีเดียวนะ